คุณผู้ชมคะมีข่าวของผู้ชายเป็นคุณลุง
ออกไปหวานแหหาปลา
ทีนี้โดนกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวดูดกลืนหายไป
ตอนที่หายไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังค้นหากัน

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมเจอแล้วนะคะ
เร่งค้นหาแล้วก็พบเป็นศพลอยอยู่
ไกลจากจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
จากเหตุที่มีคนจมน้ำแล้วก็ศูนย์หาย
ท่ามกลางกระแสน้ำในลำน้ำชีที่มันไหลเชี่ยวแบบนี้ค่ะ
พื้นที่บ้านโนนสูงที่ตำบลศรีศุกร์
อำเภอแก้งสนามนางที่จังหวัดนครราชศรีมา
หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะคะ
คนที่ศูนย์หายเนี่ยคือนายแสวงอาสาคติอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านโนนสูงแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกด้วยนะคะ
น้ำในลำน้ำชีมันก็เพิ่มสูงขึ้น
นายแสวงก็ออกไปหว่านแหหาปลาบริเวณฝ่ายจุดที่เกิดเหตุ
ทีนี้น้ำมันแรงอะค่ะแล้วก็โดนน้ำวนมันดูด
ดึงเอาทั้งตัวนายแสวงเอาแหที่ไปหวานแหเนี่ยนะคะ
จมหายไปกลางกระแสน้ำเลยค่ะ
ทีนี้กู้ภัยมีการประสานกับชุดมนุษย์กบจากหลายหน่วยงาน
ดำน้ำไปค้นหาตัวนายแสวงที่ศูนย์หาย
น้ำมันไหลเชี่ยวมากเลยแล้วก็ดูสภาพน้ำสิคะ
มันเป็นสีขุ่นแบบนี้หากันข้ามวันข้ามคืนยี่สิบกว่าชั่วโมง
ล่าสุดนะคะไปเจอร่างของนายแสวงแล้ว
ลอยขึ้นบนผิวน้ำอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรสภาพตอนที่ไปเจอค่ะคุณผู้ชม
ลอยคว่ำหน้าแล้วก็มีแหผูกอยู่ที่ข้อมือด้านขวา
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องรีบนำร่างขึ้นมาจากลำน้ำ
แล้วก็ประสานญาติให้มายืนยันรูปภัณฑ์สันธาร
เบื้องต้นญาติเองก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตของนายแสวง
ตำรวจก็เลยให้กู้ภัยนำร่างส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแก้งสนามนาง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
แล้วก็มอบร่างให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติเขาก็เตรียมงานรอไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ